คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็เป็นเหตุสลดค่ะที่ประจวบคิริขันนะคะ
เด็กผู้หญิงอายุขวบกว่าเองก็วิ่งเล่นตามภาษาเด็ก
รถกระบะไหลมาไหลมาทับหัวของน้อง
บาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
กอดร่างของน้องร้องไห้แทบขาดใจคุณผู้ชม
แม่ก็กอดร่างของเด็กหญิงสุดารัตน์ชูกำลังน้องออกัสนะคะ
ลูกสาวอายุขวบกว่าเองค่ะคุณผู้ชม
ถูกรถกระบะทับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้าน
หมู่เจ็ดตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ชาวบ้านเจ้าหน้าที่แถวนั้นนะคะเขาก็มาช่วยเหลือ
เขาบอกโอ้โหเป็นภาพที่สลดใจมาก
จากการสอบถามย่าของน้องออกัสนะคะ
ก็บอกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายวิสุทธิ์ชูกำลังอายุสี่สิบแปดปี
เป็นปู่ของน้องอะค่ะมาจอดรถกระบะที่บ้าน

พอจอดรถก็เดินไปท้ายกระบะเอากระถิ่นไปใส่ซาเล้ง
จุดที่จอดรถกระบะเป็นเนินค่ะคุณผู้ชมมันเป็นเนินเล็กน้อย
เขาก็วิ่งเล่นอยู่ใกล้ใกล้กับรถปู่ของเด็กอะ
พอนำกระถิ่นใส่ซาเล้งเห็นว่ารถค่อยไหลลงเนิน
ขนกระถิ่นต่อจนเสร็จไม่รู้เลยว่าจังหวะที่รถไหลเนี่ย
ล้อรถด้านหน้าด้านซ้ายอะค่ะทับหัวของน้องออกัส

ใช่ไม่รู้จังหวะที่ไหลไม่รู้เอาเปิดประตูเหยียบเบรกไปเก็บกระถิ่น

หลานอยู่ตรงล้อรถค่ะ
ไปตัดกระถิ่นมาแล้วใช่ไหมว่าดึงกระถิ่นลงแล้วรถเขาเขาจอดไว้ เขาจอดไว้คาเนิน
แต่ทีนี้ก็เอากระถิ่นลงลงไปใส่สเล้งแต่ทีนี้รถอะมันไล่ทับเด็กอะ
เดินหาเด็กทั่วไม่เห็นเดินอีกทีก็มาเจอแล้วก็รอ
เพราะว่าเด็กเดินยังไม่แข็งนะตัวแตะตัวแตะ
หลังเกิดเหตุก็นำตัวน้องออกัสส่งมูลนิธิเพชรเกษมหัวหินนะคะ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือแต่ช่วยไม่ทัน
น้องเสียชีวิตก่อนที่จะไปถึงมูลนิธิค่ะ
ปู่ของเด็กก็ร้องไห้อยู่ข้างศพหลาน
เสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
น่าเศร้านะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะเหตุการณ์เนี้ย
มันเป็นเรื่องที่ทำใจยอมรับลำบากนะ
จริง ทางกู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมหัวหิน
นายศิวกรมูลทองจันทร์บอกว่า
ตอนที่ญาติแจ้งว่ากำลังนำร่างของน้อง
อกัสไปที่มูลนิธิเขาก็เตรียมความพร้อม
เจ้าหน้าที่เตรียมรถส่งต่อโรงพยาบาลนะคะ
แต่พอน้องไปถึงเนี่ยตรวจสัญญาณชีพเบื้องต้นแล้ว

ก็คิดว่าน้องน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่จุดเกิดเหตุ
หรือไม่ก็ระหว่างพาไปที่มูลนิธิค่ะ
เพราะได้รับแจ้งมาเขากำลังนำมาส่ง ทีเนี้ยเราก็เข้าไปดูทีนี้เราก็จับเด็กอะคือเด็กก็ไม่มีชีพจรแล้วครับเพราะว่ามัน เด็กได้เสียชีวิตไปแล้ว มีแผลถลอกครับแล้วก็เลือดออก อ่า ถลอกแถวๆใบหู นะคะอืม ก็คือน่าจะเสียชีวิตมาก่อนหน้านี้แล้ว ใช่ครับ เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำร่างของน้องออกัสไปโรงพยาบาลหัวหิน
เพื่อให้แพทย์ตรวจชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ส่วนทางคดี ตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อหากับปู่ของน้องนะคะ

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอให้สภาพจิตใจดีกว่านี้ก่อน

คือปู่เขาบอกคือเขาไม่เห็นจริง

เดียวศีรษะนิดเดียวแล้วล้อรถกระบะมันใหญ่
ก็เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนนะฮะมีลูกหลานตัวเล็กเนี่ยระวังให้ดี